วอเล็กบอลสาวทีมชาติไทยนะครับยังต้องตามฝันในการผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายของโอลิมปิกเกมนะครับ
ว่าในปี สองพันยี่สิบ นี้จะพลาดไป แต่ว่าย้อนดูในช่วง สองสาม ปีหลังเนี่ย
ปัญหาสำคัญเลยของนักตบสาวไทยก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บ
แทบจะไม่มีทวนาเมนต์ที่ได้เล่นกันแบบฟูลทีมเลยนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับการเปิดเผยจากเรืออากาศโทชาญวริศวงประเสริฐ
ในฐานะเลขาธิการกิติมศักดิ์สมาคมกีฬาวอเล็กบอลนะคะ
ก็เริ่มจากการสอบถามโค้ชทีมชั้นนำในต่างชาติของโลกนะคะ
ก็ได้รู้ว่านักวิทยาศาสตร์การกีฬาคนไหนที่มีความสามารถที่จะดูแลนักกีฬา
รวมถึงเสริมสร้างสมรรถภาพและป้องกันปัญหาอาการบาดเจ็บจากการฝึกซ้อม
และโปรแกรมการแข่งขันที่แน่นตลอดทั้งปี
ซึ่งเรื่องนี้เป็นจุดอ่อนของนักกีฬาไทย
คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยปี สองพันสิบแปด ก็จะมีอาการบาดเจ็บของหัตถยาบำรุงสุข
ปี สองพันสิบเก้า นะคะมีอาการบาดเจ็บของอัชราพรคงยศแล้วก็พิมพิชยากกรำ
ก็จะมีการลงทุนแล้วก็ดำเนินการเร็วนี้
เพื่อให้ได้นักวิทยาศาสตร์การกีฬามาที่ไทย
แล้วก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ลดอาการบาดเจ็บของนักกีฬาเนี่ย
ส่วนประเด็นที่แฟนวอเล่บอลอยากเห็นทีมวอเล็กบอลหญิงใช้โค้ชต่างชาตินะครับ
เรืออากาศโทชานฤทธิ์มองว่าไม่เหมาะกับนักกีฬาไทย
เพราะส่วนใหญ่นักกีฬามีความสูงไม่ถึง๑๙๐เซนติเมตร
ซึ่งทีมไทยต้องหาสไตล์การเล่นในแบบของตัวเองให้ดีที่สุด
นะครับ อีกเรื่องที่มีการพัฒนานะครับก็คือระบบการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับ
เดิมในฤดูการนี้เนี่ยจะไม่นำคะแนนหลังจากจบเล็กแรกไปรวมกับเล็กสอง
ก็คือเหมือนกับแบ่งพาร์ทกันไปจบเล็กแรกแข่งตามโปรแกรมแล้วมานับคะแนนกันในเล็กที่สอง
แต่ว่าแต่ว่าในฤดูกาลหน้านะครับจะเปลี่ยนเป็นการนำคะแนนทั้งสองเลกนะครับเลกแรกเลกสองมารวมกันแบบ full season นะครับ
ซึ่งก็จะทำให้ทีมชั้นนำเล่นเต็มที่ตั้งแต่เลกแรกไม่เล่นแบบประคองตัวเพื่อผ่านเข้าไปเล่นในเลกสอง
เห็นได้จากแต่ละทีมเมื่อจบเล็กแรกแล้วนะครับเล็กสองถึงค่อยเสริมนักกีฬาเข้ามา
นั่นจะทำให้ไทยและลีกเข้มข้นไปตลอดทั้งฤดูกาลนะครับ
วอเล็กบอลไทยแลนดลีกสองพันยี่สิบ เลกที่สองนะคะ
ก็จะกลับมาแข่งขันกัน ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ
แฟนวอเล็กบอลก็สามารถติดตามเชียร์กันได้
คือวอเล็กบอลเป็นกีฬาที่แฟนกีฬาชอบดู
เพราะมันสนุกสนานแล้วก็ คือดูง่ายไม่ต้องศึกษากติกาอะไรมาก

ก็ถือว่าสนุกนะครับมันมีเรื่องของการกำหนดโคต้านักกีฬาทีมชาติ
ทำให้แต่ละทีมมาตรฐานหรือว่าความแข็งแกร่งมันก็ไม่แตกต่างกันมากนัก
ขึ้นอยู่กับว่า ตัวที่สองที่สามที่สี่เนี่ยจะดึงใครเข้ามาเสริมทัพ
สมกับนักกีฬาทีมชาติที่ในทีมมีอยู่นะครับ